ตัวเลขของผู้เสียชีวิตที่รายงานไปข้างต้น
ร้อยกว่าศพเนี่ยคุณผู้ชมหนึ่งในนั้นเป็นนางฟ้าชุดขาวนะครับ
พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์เขาทำงานใกล้ชิดคนติดโควิด
แล้วตัวเขาก็ติดโควิดไปสุดท้ายเขาเสียชีวิตมัน
มันกลายเป็นภาพบีบหัวใจที่ที่เพื่อนพยาบาลต้อง
มายืนส่งเพื่อนแบบนี้แต่เป็นการส่งร่างไร้วิญญาณ
ของเพื่อนพยาบาลด้วยกัน โอ้โหภาพนี้เขาก็เนี่ยฮะถ่ายแล้วลงในโซเชียล ค่ะ
เห็นแล้วก็บีบหัวใจเหมือนกันนะฮะหนึ่งในนั้นที่มาโพสต์ในเฟซบุ๊ก
ตัวเธอเองเพื่อนร่วมงานยืนไว้อะไรต่อการจากไปของรุ่นพี่พยาบาลท่านหนึ่ง
ซึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วก็มีข้อความบรรยายว่า
วันที่ยี่สิบสามนะฮะเดือนเจ็ดปีหกสี่กลับบ้านนะพี่แพร่คนสวยของนุ
ทุกคนยืนรอส่งพี่นะคะนางฟ้าชุดขาวพยาบาลคนที่เท่าไหร่ของประเทศไทย
ที่ต้องเสียชีวิตเสียสละชีวิตเพื่อทุกคนทำงานเสี่ยงทุกวินาที
แต่ละวันโดนคนไข้ด่าสารพัดทำร้ายร่างกายบ้างก็มี
กดดันโดนด่าตลอดแต่ต้องทำเพราะเป็นหน้าที่วิชาชีพพยาบาลที่รัก
ช่วยเหลือชีวิตทุกคนจนสิ้นลมหายใจ
แฮชแท็กภาพสุดท้ายพี่นุยืนข้างพี่แพร่ได้ถ่ายกับพี่คือภาพบาดหัวใจที่สุด
เก็บไว้ในความทรงจำตลอดไปแล้วก็เซฟบุคลากรทางการแพทย์นางฟ้าชุดขาวนะครับ
แล้วก็มีอีกหลายคนที่ออกมาโพสต์ก็คือเป็นเพื่อนพยาบาล
อย่างคนนี้ก็โพสต์ไว้อะไรให้กับการจากไปของนางฟ้าชุดขาวคือคุณนุเช่นเดียวกัน
เป็นการจับไปแล้วก็จะจดจำเอาไว้แบบนี้
เขาบอกว่าเขาเปรียบเทียบว่าไอ้วิกฤตโควิดเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับสนามรบเลย
นะไม่รู้ว่ากี่ศพแล้วเท่าไหร่เหมือนกันอันนี้ก็เพื่อน
พยาบาลก็โพสต์ไว้แบบนี้นะฮะหลังจากเรื่องราวนี้ถูกแชร์
ถูกโพสต์ไปนะฮะก็มีบรรดาเพื่อนร่วมงานคนที่เป็นบุคลากร
ทางการแพทย์ประชาชนก็เข้าไปร่วมโพสต์แสดงความไว้อะไร
กับการจากไปของบุคลากรทางการแพทย์คนนี้คุณพยาบาลคุณ
แพร่เนี่ยนะฮะเป็นจำนวนมากเลยนะฮะชื่อจริงคือคุณแพร่พัฒน์
ธัญวัฒน์ทวีสุกเป็นพยาบาลวิชาชีพของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งย่านบางแคกรุงเทพ
แล้วสุดท้ายเธอก็รับเชื้อไปจากการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็เสียชีวิตลง
เราทีมข่าวก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณแพรแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนรวมทั้งเป็นกำลังใจให้คุณหมอคุณพยาบาลสู้ๆทุกคนแล้วกัน นะครับ ใช่ครับ ส่งกำลังใจให้ขุนพลเสื้อกลาวนักรบชุดขาวนะฮะ
ตัวเลขการฉีดวัคซีนสักทีเถอะ ตัวเลขการฉีดวัคซีนเป็นตัวเลขของ ยี่สิบสอง กรกฎาคมฮะฉีดไป สามแสนสี่พันสองร้อยสี่สิบสาม โดส
ถ้าภาพรวมประเทศไทยเท่าไหร่ละสิบห้าล้านอย่าง สิบห้าล้านเศษๆแล้วล่ะ สิบห้าล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าแปดพันเก้าร้อยสามสิบเก้า สิบห้าล้านกว่า ค่ะ
โดสเป็นเข็มแรกสักสิบเอ็ดล้านเข็มสองสักสามล้านห้า
ส่งกำลังใจกันต่อไปเพราะนับถอยหลังเป้าหมายลุงตู่หนึ่งร้อยล้านโดสเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดวัน
ใจสั่นใจสั่นใจสั่นคือเฮ้ยมันจะทันหรือเปล่ามัน
ยังไม่มีใครตอบคำตอบนี้ก็เดินหน้ากันต่อไป
ส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะฮะโดยเฉพาะขุนพลเสื้อกราวทั้งหลายนะฮะ